สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดีเดย์เปิดประเทศแต่หลายพื้นที่เนี่ยท้องฟ้ายังครึ้มยังมีฝนตกบ้างนะคะประปรายหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะนี่คือเข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนี่คือเราเข้าฤดูหนาวกันมาแล้วค่ะแต่ว่ามวลอากาศเย็นจากจีน
มที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยเนี่ยได้ไปปะทะกับความชื้นในประเทศทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางตอนล่างเพราะฉะนั้นในระยะนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนอยู่ค่ะส่วนภาคใต้ฝนยังคงตกชุกนะคะเนื่องจากเข้าสู่ฤดูมรสุมแล้วคุณผู้ชมคะต้นเดือนแบบนี้สภาพอากาศแปรปรวนอย่าลืมนะคะรักษาสุขภาพกันเป็นพิเศษค่ะ